กับคุณสุภาพคลี่ขจายคุณผู้ชมครับมาดูซิว่า
ว่ามีบุคคลใดเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างจะมีบุคคลมีสีเข้าไปร่วมเป็นขบวนการหรือเปล่า
ไปฟังกับคุณสุภาพเลยครับคุณสุภาพสวัสดีครับ

สวัสดีครับคุณก๊อฟคุณดาวครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตมาทางเสียงนะฮะเพราะว่า มีภารกิจสำคัญมาไม่ทันครับ
เมื่อวานพอขีดเส้นใต้ไปหยกว่า
ตำรวจพระขนงที่ปล่อยให้มีโต๊ะบอลพนัน
แล้วก็มีรายชื่อเป็นโพย
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็
ถูกสั่งย้ายหมดแล้วครับ

แต่ว่าเรื่องการสอบข้อเท็จจริง
เรื่องส่งสวย ยังไม่มีการชำระกันนะครับ ก็คือหมายถึงว่าหลายครั้งที่ผ่านมาเวลามีเรื่องลักษณะอย่างนี้
ตำรวจห้าเสือที่เขาเรียกว่าตั้งแต่ผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตร
เขาเรียกว่าห้าเสือจะถูกเด้งออกไปก่อน อันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัติของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดีครับลงโทษไปก่อนแต่ว่าคำถามของสังคมก็คือว่าเอ้า
แล้วเรื่องที่เป็นโพยออกมาจากเจ้าของบ่อน เจ้าของอาบอบนวด เจ้าของสถานบริการ

ให้คนให้ใครต่อใครมีรายชื่อคนนั้นคนนี้ครั้งละเท่าไหร่เนี่ย
สังเกตดูเถอะครับ มักจะไม่มีการปรากฏผลของการสอบสวนออกมา
อันนี้ก็ทำให้สังคมมีความรู้สึกว่าติดใจอยู่
เรื่องโยกย้ายนั่นก็โอเคละย้ายไปเถอะเดี๋ยวสักพักนึงก็กลับมาใหม่
แต่ว่าที่ไปมีชื่อว่าเขาส่งเงินให้คนนั้นคนนี้
อันนี้ครับอยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำความชัดเจนเลยสอบออกมาแล้วก็เผยผลสอบ
ผลสอบออกมาแล้วให้บอกด้วยว่ามีการลงโทษยังไง
มีฉะนั้นแล้วเนี่ยประชาชนจะมีความรู้สึกว่าเหมือนปาหี่
ตบตากัน เรื่องราวลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่จบไม่สิ้น
แต่ถ้าถูกลงโทษกันจริงจังเนี่ย ไม่กล้าหรอกครับ
ไม่กล้าหรอกมีฉะนั้นก็ก็จะมีเรื่องวนซ้ำกันอยู่อย่างนี้
ในหลายประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ไม่ต้องคิดไกลหรอกมาเลสิงคโปร์เนี่ย
ตำรวจที่ไปกระทำความผิดเขาให้ออกเลยครับ
ให้ออกไม่ว่าติดคุกด้วยแต่ว่าก็มีคนอ้างบอกว่าเอ้า
ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องไปหาเศษหาเลยกับเรื่องพวกนี้
นั่นก็เรื่องหนึ่งอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้
แต่ว่าถ้าจะอ้างว่าเงินเดือนน้อยและจะต้องมีรายได้กับเรื่องเหล่านี้
อันนี้สังคมฟังไม่ขึ้นเพราะว่าตอนที่จะเป็นตำรวจเนี่ย
ก็อยากเข้ามาเป็นก็รู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนน้อย
เงินเดือนน้อย ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ
สังคมทุกวันนี้ในสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศหรือสปชก่อนหน้านี้
เขาก็พูดกันเรื่องการปฏิรูปปัญหาสังคม
รากเง่าของปัญหาสังคมเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับเยาวชนเรื่องการศึกษา
เรื่องการเยาวชนติดบ่อนติดการพนันติดเที่ยว
ท้องวัยก่อนควรมีลูกทั้งที่ยังไม่พร้อม
มันเป็นปัญหาสังคมทั้งนั้นต้นต่อพวกนี้มาจากไหนล่ะครับ
มาจากเราปล่อยให้มีบ่อนที่โน่นที่นี่
แล้วตำรวจก็รับสวย คนที่ไปป้วนเปี้ยนในบ่อนการพนัน
ชีวิตครอบครัวก็เสียหาย นักศึกษาที่เข้าไปป้วนเปี้ยน
อยู่ในบ่อนโต๊ะบ่อน อนาคตก็เสียหาย
แล้วไหนยังมีสถานบริการประเภทที่ว่า ประเภทที่ว่า
เปิดกันถึงเช้าเพียงแต่ว่าตอนตีหนึ่งตีสอง
ปิดไฟหน้าหน้าสถานบริการมืดหมดไฟป้ายก็มืดไฟข้างหน้าก็มืด
คนก็คิดว่าปิดแล้วแต่ไม่ใช่หรอกครับ
ข้างในเนี่ยก็ยังเปิดกันได้เกือบถึงเช้าก็มั่วสุมกันอยู่อย่างนั้น
แล้วอนาคตของชาติอนาคตของเยาวชนมันจะเป็นยังไง
เรื่องเหล่านี้มีการตั้งคำถามในสมาชิกสภาปฏิรูปว่า
ใครควรจะแก้ยังไงโอ้ยหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมด
แต่ว่าฝ่ายหนึ่งที่มีเหตุผลที่มีที่มีความสำคัญมากก็คือว่าตำรวจ
ถ้าตำรวจไม่ไปมีผลประโยชน์ แล้วจัดการเรื่องเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา
สถานบริการเหล่านี้ไม่กล้าหรอกครับ เมื่อไม่กล้าบอลไม่กล้า
โต๊ะการพนันบอลไม่กล้า ผับเทคพวกนี้ไม่กล้า
ปัญหาของเยาวชนจะได้รับการแก้ไขไม่ต้องไปปฏิรูปอย่างอื่นหรอก
เอาตรงจุดเดียวจุดนี้ อันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า
ปัญหาของอบายมุกเนี่ยมันเป็นยังไงฉะนั้นอยากจะในยุคที่คอสช.
ยุคที่รัฐบาลทหาร ยุคที่มีความเด็ดขาด ลองตรวจสอบกันดูสิครับ
มีหลายที่เลยสถานบริการเนี่ยเดี๋ยววันหลังถ้าใครสนใจ
ถามมาแล้วจะบอกให้เพราะว่ามีท่านผู้ชมของเราเนี่ย
บอกเบาะแสมาว่าที่นั่นที่นี่เปิดกันถึงเช้า
ทำไมเปิดได้นั่นก็เรื่องหนึ่งเรื่องที่สอง
เรื่องของนางกิมเองกับนางไก่ เรื่องของนางกิมเองเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจเขากำลังนัดสอบนายทหารยศพลตรีกับพันเอก
ที่ในภาพว่าเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ว่ารู้เห็นเป็นใจ
หรือไม่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ
เพียงแต่ว่าปรากฏในภาพอันนี้เป็นหน้าที่ที่ตำรวจจะไปตรวจสอบ
แต่ว่าย้อนกลับไปดูนะครับ เรื่องคดีของนางไก่
นางไก่ตอนนี้ก็ถูกฝากขังเพราะไม่ได้รับการประกัน
ก็เท่ากับว่าติดคุกไปแล้ว แต่ว่าท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ
ตอนมีข่าวใหม่ใหม่เนี่ย ในข่าวบอกว่ามีตำรวจระดับนายพล
นายพันธุ์ ไปเกี่ยวข้องร่วมกับนางไก่
แล้วไปก่อพฤติกรรมหลอกลวงเสียหายเกิดขึ้น
ให้นางไก่ อาจจะสมรู้ร่วมคิดกัน หรืออาจจะไม่ได้สมรู้ร่วมคิด
แต่เป็นแบ็คให้ อันนี้สังคมเขาตั้งคำถามว่า
เรื่องไปถึงไหนแล้วครับ ผ่านไปนานแล้วนะครับ
เรื่องนางไก่เนี่ยนางไก่ก็ติดคุกอยู่
แต่ว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เคยมีข่าวว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง
ไปเป็นแบ็คให้ไปสมรู้ร่วมคิดกันเนี่ย
สังคมยังไม่รู้เลยครับว่าผลสอบไปถึงไหน
ผลสอบไปถึงไหนรู้แต่ว่านายตำรวจระดับสารวัตร
ระดับรองผู้กำกับในโรงพักนั่น ก็กำลัง ก็กำลังได้รับโทษอยู่
กำลังพิจารณาโทษกันอยู่แต่ว่าที่ใหญ่กว่านั้น
ทำไมข่าวเงียบไปเฉย นี่คือประเด็นที่อยากจะตั้งคำถามว่า
ถ้าตำรวจรูปหน้าปะจมูกกันอย่างนี้ ปัญหาแก้ไม่จบหรอกครับ
มีมาตรการเดียวเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้
การลงโทษจะต้องเอาจริงเอาจัง เมื่อวานนี้ผมย้อนกลับไปเรื่อง
สวยอาบอบนวดนาตารีที่เคยเป็นข่าวว่าจ่ายเงินให้ที่นั่นเท่านั้นเท่านี้
ก็เหมือนเหมือนกับที่โต๊ะบ่อนพระขนงนี่แหละครับ เหตุการณ์ผ่านไปแล้วหลายเดือน
เดี๋ยวนี้ประชาชนยังไม่รู้เลยว่า ชื่อนายตำรวจโรงพักต่าง
ที่ไปได้ผลประโยชน์ จากบ่อนจากอาบอบนวดนาตาลีเนี่ย
มีใครบ้างและเขาดำเนินการกับเรื่องเหล่านี้ยังไง
ฉะนั้นขีดเส้นใต้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทวงถามครับ
คุณก๊อฟคุณดาวครับว่าประชาชนยังไม่ลืม
อยากรู้คำตอบว่าคนเหล่านี้จะได้รับโทษอะไรยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับเป็นการถามดังนะฮะ
หวังว่าคนที่เกี่ยวข้องจะได้ยินแล้วก็ออกมาตอบคำถามที่เราถามวันนี้นะครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ ขอบคุณ ค่ะ ได้ครับ ขอบคุณครับ

วันนี้ก็คุยกันผ่านทางการโฟนอินนะครับก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ
ก็อยากให้คนที่เกี่ยวข้องมาตอบคำถามว่าถ้าตำรวจไปรับสวย
หรือมีบุคคลที่เป็นคนมีสีเกี่ยวข้องจะลงโทษอย่างไรต้องชัดเจนมากกว่านี้
จะย้ายอย่างเดียวหรือว่าจะมีโทษอะไรเพิ่มขึ้นหนักกว่านี้นะคะ
สังคมจับตาดูอยู่นะคะ